ในพื้นที่อุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกด

จำใจกลับไปที่ร้านเดิม

ตำรวจควบคุมตัวเอาไว้ได้นะคะนี่เป็นภาพซึ่งเกิดขึ้น
ในช่วงที่เขาก่อเหตุก็คือวันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมา
เขาไปทำทีขอเลือกลายทองก่อน
ขอดูเส้นนั้นเส้นนี้ลายนั้นลายนี้
คนขายเขาก็เอามาให้ดูแบบนี้นะคะ
และจังหวะที่เนี่ยเขาเอามือจับและคนขายเห็นว่าคนขายเผลอค่ะ
เดี๋ยวเขาจะรวบทองนะแล้วเขาก็วิ่งออกไปนอกร้าน

ดูว่ามันเข้ากับคอตัวเองไหมดูมันเข้ากับหน้าตัวเองไหม
สรุปสุดท้ายแล้วพลิกตัวหันออกไปเลยเดินออกไป
นี่ไงขึ้นรถจักรยานยนต์ที่ตัวเองจอดอยู่ที่หน้าร้าน
เขาก็นิ่งเหมือนกันนะเขาปฏิบัติการแบบนิ่งเลยนะ
และหลังจากนั้นหลบหนีไปเป็นช่วงที่ตำรวจช่วงนี้กำลังพยายามที่จะหาหลักฐานติดตามตัวอยู่นะคะ
สรุปสุดท้ายค่ะเขากลับมาที่เดิมเอาทองมาขาย
ผู้ต้องหารายนี้นะคะชื่อว่านายสืบพงศ์วงบริพัฒน์อายุสิบแปดปีค่ะ
ถูกจับกุมได้ขณะที่นำสร้อยคอทองคำหนักห้าบาทมาขายคืน
ให้กับร้านที่ตัวเองมาวิ่งราวทรัพย์ไปก็คือร้านทองเยาวราชตำบลกำแพงอำเภออุทุมพรพิสัย
ก่อนหน้านี้ก่อเหตุไปเมื่อห้าธันวาคมค่ะ
อย่างภาพกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพไว้ได้ทั้งหมดทำทีไปเป็นลูกค้า
ขอดูสร้อยหลายเส้นหลายขนาดจังหวะที่พนักงานเผลอค่ะ
เขาออกมาสวมใส่คอวิ่งออกนอกร้านไปเลย
ทางร้านเอาภาพกล้องวงจรปิดเอาไปให้ตำรวจไปแจ้งความไว้แล้ว
ตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเตรียมขออนุมัติศาลออกหมายจับ
ปรากฏว่าช่วงนี้แหละที่ตำรวจกำลังตามตัว
ตำรวจบอกโอ๊ยไม่ต้องไปตามแล้วมาแล้วกลับมาที่เดิม

ปรากฏว่าผู้ต้องหาเอาสร้อยคอทองคำที่ตัวเองวิ่งราวไป
กลับมาขายให้กับพนักงานทางร้านเนื่องจากเอาไปขายให้กับร้านอื่น
กดราคาเอามาขายร้านเดิมดีกว่า
เจ้าของร้านและพนักงานค่ะเขาจำลักษณะของสร้อย
ที่เขาทำสัญลักษณ์เอาไว้และถูกก่อเหตุวิ่งราว

ก็เลยพูดคุยถ่วงเวลาอีกหนึ่งคนแอบไปแจ้งตำรวจ
แล้วตำรวจก็มาจับกลุ่มตัวเขาไว้ได้เนี่ยนะคะ
สอบปากคำคนร้ายที่ชื่อว่านายสืบพงศ์รับสารภาพ
ต้องการเอาทองไปขายเพื่อเอาเงินมาค่าใช้มาเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัว

พบว่าคนร้ายเคยมีประวัติต้องโทษในคดียาเสพติดมาก่อนด้วย
หลังจากนี้ต้องนำตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ